ข่าวใหญ่ก็ต้องจับตาไปที่เมื่อวานนี้
ทางคณะลูกศิษย์นะคะของวัดพระธรรมกายได้มีการแถลงข่าว
เกี่ยวกับอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย

ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีความเคลื่อนไหวออกมาอย่างต่อเนื่อง
ศิษยานุสิตก็ได้ออกมาแถลงข่าว
ยืนยันอาการอาภาษณ์ออกมาแถลงข่าวยืนยันความบริสุทธิ์ของพระธรรมชโย
อีกมุมหนึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก่อนหน้านี้
ก็ออกมาบอกเลยว่า ยี่สิบหก พฤษภาคม
รอดูถ้าพระธรรมชโยไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหา

ไปจับกลุ่มหรือเปล่า เมื่อวานนี้ก็เลยมีการแถลงเชิญสื่อมวลชนไปที่วัดพระธรรมกายเลยนะคะ ก็มีการชี้แจงแจกแจงเป็นข้อๆนำสื่อมวลชนเดินดูรอบวัดพระธรรมกายไปดูกุฏิ
แล้วก็ดูอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

คือสื่อมวลชนไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าท่านยังคงอาภาษณ์อยู่
ตามคำยืนยันของทางลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกาย
แล้วก็มีการยืนยันด้วยว่าภาพนี้คือภาพสดจริง
ก็คือให้สื่อมวลชนเขียนข้อความไปในกระดาษ
แล้วก็ถือหนังสือพิมพ์ฉบับเมื่อวานนี้เข้าไปด้วย
คือเขียนลงกระดาษและหยิบหนังสือพิมพ์
ลูกศิษย์ก็เข้าไปในห้องที่พระธรรมชโยอยู่
แล้วก็โชว์กระดาษให้ดูว่านี่ไงสดจริงนะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยบรรยากาศก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
สื่อมวลชนที่ไปร่วมพิสูจน์ความจริงอาการอาภาษณ
ของพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายก็ได้ไปเริ่มการลงทะเบียนกันก่อน
รับปลอกแขนแสดงสัญลักษณ์ของสื่อมวลชนที่สำนักสื่อสารองค์กร
ภายในวัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานี
ก่อนที่นายองค์อาจธรรมนิธาโคศกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
จะพาสื่อมวลชนนั่งรถต่อไปที่อาคารดาวดึง
ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อธรรมชโยนอนรักษาตัวอยู่
อาคารนี้ก็จะมีห้องปลอดเชื้อค่ะคุณผู้ชม
เป็นกุฏิทำการรักษาพระธรรมชโย
ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในห้อง
เจ้าหน้าที่เตรียมทีวีไว้สองเครื่องเตรียมไว้ด้านนอกนะคะ
เพื่อให้สื่อมวลชนชมเรื่องของอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
ผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ที่ติดไว้ด้านนอกของห้องปลอดเชื้อ
นี่ก็คือภาพเมื่อวานนี้ ค่ะ
นายองค์อาจเองก็อย่างที่บอกเพื่อยืนยันว่าภาพนี้เป็นภาพสดจริง
ที่ให้สื่อมวลชนห้าคนเขียนข้อความในองค์อาจเข้าไปเลย
แล้วก็ถือโชว์เลยโชว์หนังสือพิมพ์โชว์กระดาษข้อความด้วย

จากนั้นบ่ายสามโมงก็เริ่มต้นถ่ายทอดสดนะคะ
สำหรับอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
องค์อาจอยู่ในห้องพร้อมกับคณะแพทย์อีกสามคน

คือเขียนกันตรงนั้นหยิบเข้าไปตรงนั้นแล้วก็โชว์ให้ดู
ไม่ได้เป็นภาพเก่ายืนยันว่าเป็นภาพสด

แล้วก็คุณหมอก็มีการพูดคุยกับพระธรรมชโยอยู่ครู่หนึ่งนะคะ
นี่ภายในห้องก็มีนายองค์อาจคือโคศก
แล้วก็คุณหมออยู่ในห้องสามคน

เปิดขาซ้ายให้ดู
ยืนยันอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย

ก็เห็นนะว่าตั้งแต่ปลายเท้าถึงหน้าแข้ง
มีสีดำคล้ำทั้งขาเลยนะคะ
แล้วก็มีผ้าปิดแผลแปะไว้
ถ่ายทอดสดภาพแบบนี้เนี่ยอยู่สักประมาณห้านาที
เดี๋ยวดูขาพระธรรมชโยกันอีกรอบหนึ่ง
เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพไปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ
นี่ก็เป็นการพูดคุยกันก่อนนะคะ
คือทางโฆษกของวัดพระธรรมกายเนี่ยก็จะมีสองทีม

ก็คือทางพระกับทางคารวาสมีโฆษกแบ่งกันสองทีม
เมื่อวานนี้เป็นการทำหน้าที่ของทั้งสองทีมเลยนะ

ก็เห็นละว่าลักษณะเป็นสีคล้ำตั้งแต่ปลายเท้าถึงหน้าแข้งแล้วก็มีผ้าพันแผลปิดไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็คุณผู้ชมก็ได้มีการนำสื่อมวลชนกลับ
ที่สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย

ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของทาง
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรแถลง
ชี้แจงเกี่ยวกับคดีความ
และพระธรรมชโยมีการแถลงออกมาทั้งหมดเจ็ดข้อ
ใจความสำคัญเป็นแบบนี้นะคะ
ข้อแรกค่ะ พระธรรมชโยเคารพกระบวนการยุติธรรม
และยินดีปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย
ข้อสองขณะนี้ท่านอาภาษณ์ต้องนอนพักฟื้นอยู่ที่วัด
ไม่ได้หลบหนีไม่สามารถเดินทางไกลได้
ไม่เคยออกจากวัดมาเป็นเวลาแปดปีแล้ว

ที่มีการปล่อยข่าวว่าจะหลบหนีไปต่างประเทศนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะถ้าฝืนเดินทางคงมรณภาพกลางทาง
แถลงข้อที่สามบอกว่าอาการหลอดเลือดดำอุดตัน
ทั้งสายหลักและสายรองที่ขาซ้าย
กระทั่งเมื่อลุกขึ้นนั่งเพียง สามถึงสี่ นาที
ขาก็จะบวมมากขึ้นและปวดมาก
มาต่อต้านจะเห็นได้จากมีผู้นำอุบาสิกาแก้วกว่า ห้าหมื่น คนมาปฏิบัติธรรม
เมื่อเสร็จงานวันวิสาขบูชาทุกคนก็เดินทางกลับ
ข้อ ห้า ระบุว่าเพื่อให้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินไปได้
จะได้มีหนังสือแจ้งว่ารับทราบเรื่องหมายจับแล้ว

ไม่ต้องรอถึงเส้นตาย ยี่สิบหก พฤษภาคม
ข้อ หก เมื่อพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
กระบวนการยุติธรรมก็จะได้ดำเนินไป
ซึ่งพระธรรมชโยเชื่อว่าจะได้รับความยุติธรรม
ข้อเจ็ด การร่วมมือการแก้ไขสถานการณ์ดีกว่าการทำให้ต่างฝ่ายต่างถือทิฐิดึงดัน
หากถึงกำหนดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม

พร้อมรถหุ้มเกราะบุกมาจับตัวพระธรรมชโย

หากมีมือที่สามสอดแทรกเข้ามา
อาจทำให้เหตุการณ์บานปลายได้
นอกจากนี้ทางวัดพระธรรมกายยังได้ตั้งกรุ๊ปไลน์ขึ้นมาค่ะ
เพื่อทำการแจ้งข่าวสารของทางวัดให้กับสื่อมวลชน
ซึ่งนับว่าทางวัดพระธรรมกายให้ความสำคัญกับการสื่อสาร
กับคนในสังคมหลายช่องทางเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นการพยายามขอความเป็นธรรมให้กับพระธรรมชโย
ซึ่งถูกกล่าวหาในครั้งนี้ค่ะ

จากหลายข้อที่คุณเข็มมาสอนอ่านไปเมื่อสักครู่นี้
ข้อหนึ่งที่บอกว่าจะมอบตัววันที่ ยี่สิบห้า

ก่อนที่จะสามารถเดินทางไปรับตัววันที่ ยี่สิบห้า ได้นั้น
ก็จำเป็นที่จะต้องรอหนังสือมอบตัวที่ลงนามพระธรรมชโย

แล้วก็จะมาคุยกันอีกทีนะคะว่าตกลงแล้วจะตัดสินใจเดินทางไปรับตัว
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมหรือเปล่าค่ะ
ทราบเรื่องของการถ่ายทอดสดอาการของพระธรรมชโยแล้วก็แถลงการ
ที่จะมอบตัวในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอหนังสือรับทราบข้อกล่าวหา
ลงนามโดยพระธรรมชโยแจ้งมาอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ
ถ้าได้รับแล้วก็จะมีการประชุมคณะทำงานต่อไป
ว่าจะไปรับมอบตัวที่วัดพระธรรมกายหรือไม่ในขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุล
ผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการธนาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษก็บอกว่า
วันนี้ช่วงเวลาประมาณสิบโมงเช้า
คณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษก็จะมีการประชุมเหมือนกัน
เพื่อที่จะหารือแนวทางเกี่ยวกับเรื่องเวทระเบียน
หลังผู้อำนวยการโรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรีเขาระบุมาค่ะบอกว่า
เอกสารดังกล่าวไม่ถูกต้อง
เพราะพระธรรมชโยไม่เคยมารักษาอาการอาภาษณ์ที่โรงพยาบาลเลย
ถ้าหากประชุมกันแล้วก็ตรวจสอบแล้วพบว่าเอกสารนี้เป็นเท็จ
อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
แล้วก็เป็นอดีตลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
เขียนผ่านเฟซบุ๊คของตัวเองค่ะ
เขียนบอกว่าการถ่ายทอดอาการป่วยของพระธรรมชโย

ข้อดีก็คือทำให้เราทุกคนรู้ว่า
พระธรรมชโยยังอยู่ในวัดไม่ได้หนีไปไหน
แต่ข้อเสียคือเป็นการจัดฉากค่ะ
นายแพทย์มโนบอกว่าได้คุยกับศัลยแพทย์
โรงพยาบาลเอกชนที่จบการศึกษาจากสหรัฐอเมริกา
นายแพทย์ท่านนี้เขาบอกเลยนะคะว่า
โรคที่ปรากฏในใบรับรองแพทย์ของพระธรรมชโยเนี่ย
ไม่ได้รักษาแบบที่ทำอยู่ตอนนี้
เขาบอกว่าโรคนี้ห้ามไม่ให้เดินไม่ได้เลย
คือวิธีการรักษาที่ถูกต้องคุณหมอที่บอกว่าจบจากสหรัฐอเมริกา
บอกนะคะว่าต้องใช้ผ้าพันแผลแบบยืด
พันตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาจนถึงโคนขา
จากนั้นสิ่งสำคัญก็คือให้คนไข้เดินเยอะค่ะ

เพราะฉะนั้นการบอกว่าห้ามเดินแล้วก็ให้นอนอยู่กับเตียงเฉย
เป็นการขัดหลักทางการแพทย์นั่นเอง
นี่แหละค่ะก็เลยมีประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
ในโลกโซเทียลค่อนข้างเยอะนะคะ
สำหรับการออกมาแถลงของทางคณะลูกศิษย์

เรามาดูความคิดเห็นในโลกโซเชียลเกี่ยวกับประเด็นนี้กันหน่อยนะคะ
ฝ่ายต่อต้านก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันในหลากหลายรูปแบบค่ะ
แฟนเพจมั่นใจเด็กไทยเกินล้าน
ต้านคำสอนจากวัดพระธรรมกายบางคน
ออกมาบอกว่านี่เหมือนเป็นการจัดฉากออกมาแถลง
บางคนก็ใช้ถ้อยคำเน็บแนมต่างนานา
เปรียบเทียบขาของพระธรรมชโยที่มีลักษณะเป็นสีดำ
แต่กลับมีใบหน้าที่ไม่หมองคล้ำเลย
บางคนออกมาต่อว่าแล้วก็ออกมาพูดในคำวิจารณ์
โดยทำให้มองถึงหลักมนุษยธรรม
เนื่องจากพระธรรมชโยกำลังอาภาษณ์หนัก
บางคนก็ให้กำลังใจพระธรรมชโยก็มีนะคะ
ก็ออกมาโพสต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้เช่นกัน
คนที่เข้าไปติดตามบางคนก็ออกไปแสดงความคิดเห็น
ว่าให้ระวังการหลบหนีออกนอกประเทศ
บางคนก็ยังมีข้อกังขาเกี่ยวกับใบรับรองแพทย์
และเวทระเบียนที่กำลังเป็นประเด็นในการสอบสวนในตอนนี้
ส่วนทางฝั่งของวัดพระธรรมกาย
ทางวัดก็เดินตามแผนหัดสวรรค์
ซึ่งเป็นแผนการใช้สื่อโซเชียลของบรรดาศิษย์ธรรมกาย
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพระธรรมชโย
อย่างเช่นในเฟซบุ๊กสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้โพสต์ค่ะ

แล้วก็เป็นการโพสต์ภาพอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยอย่างต่อเนื่อง
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปแสดงความห่วงใยเจ้าอาวาสวัด
บางคนก็บอกว่าสวดมนต์ขอให้หลวงพ่อธรรมชโยหายจากการอาภาษณ์โดยเร็ว
ก็หวังว่าความจริงทุกอย่างจะปรากฏ
ที่จะมีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของใบรับรองแพทย์
เกี่ยวกับเรื่องของการออกมาแถลงของคณะลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายนะคะ
ว่าเข้าข่ายหมินประมาทเจ้าพนักงานหรือไม่
ซึ่งก็ต้องรอดูว่า ยี่สิบห้า พฤษภาคม
พระธรรมชโยยังไม่เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ยังไม่ได้บอกว่าจะเข้าไปจับกลุ่ม
หรือเข้าไปควบคุมตัวหรือไม่อย่างไรนะคะ
ก็เรื่องนี้ต้องติดตามกันสัปดาห์นี้แล้วนะคะ

มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เป็นประเด็นน่าสนใจ

แสนคนไปยื่นต่อประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบารักโอบามา

บอกว่าอยากที่จะให้เหมือนขอความเป็นธรรมว่าอย่างนั้นดีกว่า

แต่ว่าเรื่องนี้ทางด้านของวัดพระธรรมกายเองออกมาแถลงแล้วเหมือนกันนะคะ
ว่าก็ไม่ได้เป็นคำสั่งหรืออะไรแต่อย่างใดเป็นการเคลื่อนไหวส่วนตัวของลูกศิษย์ลูกหาค่ะ